รถคันนี้มันขึ้นสะพานข้ามคลอง
แต่ถามว่าสะพานข้ามคลองนั้นให้รถวิ่งไหม
ไม่ใช่ให้คนเดินข้ามนะฮะ

รถเนี่ยไม่รู้จะกลับตัวไปทางไหนดีนะฮะไปดูกันฮะ
มายังไงก่อน
โอ้ยถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า

ถ้ามาข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางเดินแล้วไปไหนต่อไม่ได้แล้ว

สกุลเปิดประตูยังเปิดประตูไม่ได้เลย
นั่นสิฮะถอยก็ถอยยาก
พอขึ้นมาแล้วเนี่ยอันนี้เรียกว่าถอยหลังกลับยากเลย
จะเดินหน้าก็ไม่รู้จะไปทางไหน

ค่อยถอยค่อยถอยลงไปนะคุณนะ
คือคลิปนี้มีคนเอามาโพสต์ไว้
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สะพานข้ามคลองมหาชัย
บริเวณหน้าวัดโสพนาราม
หรือว่าวัดบ้านขอมในจังหวัดสมุทรสาคร
มันเป็นสะพานที่ให้สัญจรเฉพาะคนเดินเท้า
แล้วก็รถสองล้ออย่างมอเตอร์ไซค์จักรยานเท่านั้นเองคุณ
ว่าคนขับอาจไม่ใช่คนในพื้นที่
แล้วมันไปต่อไม่ได้คุณถ้าท่านลงมาแล้วนะ ใช่
ยิ่งต้องถอยขึ้นเนินนี้ยิ่งถอยยาก
แล้วต้องไปถอยลงอีกขยักหนึ่งนี่ยิ่งไปกันใหญ่
นี่ค้างคาอยู่ตรงกลางก็ถอยขยักเดียวก็ยังพอไหวนะครับ
คลิปไม่ได้บอกนะว่าสรุปแล้วเขาไปยังไงต่อ
ถอยไปถึงนู่นที่ทางที่มาหรือเปล่านะฮะ
นี่คุณคนขับรู้ตัวได้ไงรู้ไหมคุณ
ขับมาถึงกลางสะพานแล้วมีคุณลุงตกปลาตะโกนเลยนะ
บอกว่ามาไม่ได้มาไม่ได้มาไม่ได้อย่าลงมาอย่าลงมา

คิดอีกทีหนึ่งทบทวนอีกทีนึงว่าฉันไปไหนดี
อันนี้มันก็เป็นบทเรียนให้กับเราเหมือนกันนะคุณผู้ชม
ว่าบางทีเราก็อาจจะต้องมีความรู้เรื่องสถานที่หน่อยหนึ่งด้วย
จริง เป็นเราเราก็ลำบากใจ ลำบากไม่รู้จะไปทางไหนต่อ นะ ใช่
คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้มีเรื่องของเจ้าสีเงิน

แต่คราวนี้ไก่ขึ้นโรงพักค่ะ
ขึ้นโรงพักทีนี่ร้อยเวรเกาหัวแกรกเลยนะ
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม

เอาหนังสติ๊กมายิงใส่น่องไก่ผมนะเจ็บ
โอ้โห น่องไก่จริงคุณผู้ชมดู
ตำรวจต้องถ่ายรูปและตรวจพิสูจนน่องไก่

คราวนี้น้องไก่มาไม่ได้เป็นผู้ต้องหานะ

ถูกต้องแล้วเจ้าของกับคนก่อเหตุชื่อเดียวกันอีกค่ะ
ชื่อสุชาติเหมือนกันเอาเจ้าของไก่ก่อนนะ
เจ้าของเนี่ยชื่อพี่สุชาติสว่างศรี
ก็เขาอุ้มเจ้าสาเจ้าสาเป็นไก่ชน
ไปแจ้งความกับตำรวจที่สพลานศักดิ์ที่อุทัย
นี่พี่เจ้าของไก่คนใส่เสื้อน้ำเงินนะ

ตอนที่ผมออกไปทำงานนอกบ้านแม่บ้านอยู่บ้านคนเดียวไง
ปรากฏว่าสุชาติเพื่อนผมเรียกเดี่ยวแล้วกัน
เขาเอาหนังสติ๊กที่มันเป็นกระสุนลูกเหล็กยิงเข้ามา
แล้วไปโดนเจ้าสาโดนตรงน่องไก่พอดีเลยอะ

แล้วแม่ของเขาก็ร้องถามเอ้ายิงทำไม
ปรากฏว่าคนยิงวิ่งหนีไป
แล้วเจ้าสาเนี่ยนะเขาเคยไปชนชนะมาหลายครั้งแล้วอะ
ทีนี้พออุ้มเจ้าสาขึ้นโรงพักแบบนี้
ตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันแล้วก็เรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจา

เพื่อนบ้านเขาบอกว่าไอ้วันที่ยิงอะไม่ได้ตั้งใจจะยิงไก่นะจะยิงกระรอกแต่มัน
พลาดไปโดนไก่ชนทีนี้สุดท้ายก็ต้องยอมชดใช้ค่าเสียหายน่องนี้เขาคิดเท่าไหร่ สามพัน บาทค่ะ ใช่ค่ะเอามาเป็นค่ารักษาเจ้าส เท่าไหร่ฮะ น่องละ สามพัน ฮะ
แต่พี่เจ้าของก็บอกโหไม่รู้รักษาไปน้องเขาจะหายดีเหมือนเดิมไหมนะ
ถ้าไม่เหมือนเดิมทำไงดีเดี๋ยวไปชนกับคนอื่นเขาไม่ได้นะ
พอไปชนไปชนเจ็บขาเจ็บแรงขึ้นมาหมดแรงขึ้นมา
แล้วตอนเปิดขนให้ดูคุณผู้ชมเห็น ไหม น่องเป็นรู แบบนี้เลยค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะพี่
อันนี้ก็เป็นคดีแปลกอีกคดีหนึ่งที่อุ้มไก่ชนขึ้นโรงพัก
ร้อยเวรก็งงเหมือนกันแต่ก็เคลียร์เรียบร้อยนะคะ
ส่วนคนยิงหนังยางเขาบอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจผมจะยิงกระรอก